ก็เป็นช่วงถ่ายทำค่ะ
มันก็เลยแบบยังไม่ได้มีผลงานให้แบบคนเห็นอะไรอย่าง

ได้เห็นแบบออกมาใหม่บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนังกับละคร
ก็คงต้องไปประมาณช่วงแบบเดือนเจ็ดเดือนแปดอะไรอย่างนี้
ถึงจะได้แบบเห็นแบบเป็นผลงานหนังละครอะไรอย่างนี้

หลายคนมองบอกว่าเหมือนว่าลูกค้าบางคนแบบเล็งเราไว้
แต่พอเห็นเบลล่าเขาเปลี่ยนใจเลยอะไรอย่างเงี้ย

ก็ต้องถามลูกค้าเองเราก็ไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าพวกที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่อะไรอย่างนี้
ก็ก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์อยู่เหมือนเดิมตัวเดิมยังมีอยู่เหมือนเดิม
ตัวเดิมก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะ

มันก็เหมือนแบบมันเป็นกระแสของบุภเพจริงอะตอนนี้

ก็จริงเปรียบเทียบมันก็มีตลอดเวลาอยู่แล้ว
มันก็เลิกใช้คำว่าอีกแล้วมันก็แบบ
มันก็มีตลอดเวลา ใช้คำว่าตลอดเวลาดีกว่า ไม่ใช่เขาอีกแล้ว

ใช่ก็ชินแล้วนะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่า
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้
มันอาจจะเป็นคำที่คนนิยามแบบใช้มาให้เราเอง
แต่ตัวเราเองเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะทำอันนี้เพื่อให้ดีกว่าคนนี้
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยไม่ได้แบบว่า
รู้สึกอะไรกับคำว่าแบบเปรียบเทียบ เรื่องของการทำงานแต่ละวันมิวก็รู้สึกว่าปกติเหมือนเดิม

เอาจริงนะแบบงานแบบเจ็ดวันเลยอะ
เมื่อวานแบบวันหยุดวันแรงงาน ก็ยังไม่ได้หยุดเลยอะอืม
ก็เบลล่าเข้ามาก่อนมิวแป๊บนึงอะไม่นานแต่มันก็แบบเหมือนแบบเหมือนเกือบจะแบบรุ่นรุ่นเดียวกันอะหมายถึงอายุอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ยังอยู่นะเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็จะแบบ

มันก็แบบไปตามแบบไปตามผลงานละคร

ที่แบบเออมันเหมือนแบบมันมีละครเรื่องอะไรมา

ก็จะต้องจิ้นกับพี่ติ๊กละครนะ

พี่การพี่อนันดาอะไรอย่างนี้

ไม่ได้มีเลยนะคะไม่ได้มีเลย

ไม่ได้แซวนะแต่ว่าก็เห็นติดตามผลงานอยู่

ก็เออเขาก็ชอบแซวค่ะแซวเก่ง ฝาก ฝากอะไรถึงพี่โป๊ปหน่อยไหมครับช่วงนี้แบบว่า ค่ะ เออ โอ้ยร้อน

กระเป๋า
หนังจะแบบว่า
หีกพูดหนึ่ง
เสร็จละ
เป็นปั๊มปตทมีสองปั๊ม